ออกเดินทางมาได้ไม่นาน ในตอนนี้ทั้งสองสาวของเราก็มาถึงพิกัดของแหล่งวัตถุดิบในวันนี้กันแล้วล่ะครับ
แต่ว่าวัตถุดิบที่คุณฟิล์มจะต้องตามหานั้นจะเป็นอะไรมาลุ้นไปพร้อมๆกับเธอเลย

นี่ ถึงแล้วจ้า

เข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะ คือวัน นี้เนี่ยเดินทางมาที่นี่แน่นอนว่าพี่ฟิล์มเนี่ยนะจะต้องทำภารกิจ ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าภารกิจนั้น เนี่ยคืออะไร ตื่นเต้นมากค่ะ

สวัสดีครับ เชฟเชฟค่ะ
มีภารกิจอะไรให้ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้จะต้องทำเนี่ยคืออะไรคะ?
และวัตถุดิบหลักที่เป็นวัตถุดิบขึ้นชื่อของชุมชนวัดสอนดีศรีเจริญแห่งนี้นะครับ

และภารกิจที่คุณฟิล์มนะครับจะต้องทำให้สำเร็จ
เพื่อแลกมาซึ่งใบโอบะที่เป็นวัตถุดิบชนิดแรก
คุณฟิล์มจะต้องทำการเตรียมแปลงดิน
แล้วนำต้นโอบะลงแปลงปลูกให้ได้ทั้งหมด สอง แถวครับ
โดย สอง ภารกิจนี้นะครับผมจะมีเวลาให้คุณปฏิบัติภารกิจรวมกันทั้งหมดเป็นเวลา สิบเจ็ด นาทีครับ
เอางี้ดีกว่าเชฟแล้วเราต้องเดินทางไปที่ไหนคะ
สวนต้นโอบะคุณชาลีครับ
แล้วเมื่อคุณไปถึงที่นั่นนะครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปลูกต้นโอบะ
ที่จะมาให้ความรู้กับคุณในภารกิจนี้รออยู่แล้วครับ

แต่ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาหาเจ้าของสวนกันก่อน
เราจะมาปลูกอะไรของเขาไม่ได้ง่าย

ก่อนอื่นเนี่ยถามพี่ชาลีกันก่อนเลยว่าใบโอบะเนี่ยเขาใช้ประดับตกแต่งในพวกอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้ป่ะคะ

ถ้าคนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยถูกรสกับมันครับ

เอาอย่างนี้พี่ฟิล์มจำได้ไหมว่าเรามีตัวช่วย เออ ค่ะตัวช่วยของเราคืออะไรคะที่เราที่เราเดากันว่าภาพปริศนาคืออะไร อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ปูปิด หน้าดิน ใช่ไหมคะ วัสดุคลุม หน้าแปล

เออเราป้องกันความชื้นส่วนหนึ่งแล้วป้องกันหญ้า

ก็ต้องเอาวัสดุปลูกมาปูหน้าให้เต็มครับเต็ม

ได้ได้อ่าอ่าให้ให้
คุณผู้ชมขาแต่เราใจดีเราเห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะพี่ชาลี

เพราะฉะนั้นเราจะให้เขาทำมาถึงแค่ตรงที่จุดที่เรายืน

กันอยู่เท่านี้เองแต่ว่าต้องทำสองแถวนะคะ
หนึ่งสองจับเวลา

ตอนแรกอันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะ เออ

ดูดี เอามาถอยมาเร็ว
จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงแล้วจะ
ถึงแล้วเราถึงแล้ว มา พี่ผ่านไปหนึ่งนาที ไม่ใช่เด็ก

ถือว่าเร็วนี่ผ่านไปหนึ่งนาทีสามสิบวิเอง

ตอนนี้ผ่านไปกำลังจะสองนาทีแล้วนะคะพี่ฟิล์ม
ทำเร็วมากค่ะ ทำเร็วมากค่ะ เก่งมากค่ะ
ยังเหลืออีกหลายอย่างเลย ระวังตกนะ เย้ โอเคอะขั้นตอนแรกผ่านไป
ต่อไปทำอะไรต่อคะพี่ ชาลี คลุมพลาสติก เอ่อ ต้องคลุมพลาสติกครับ
อันนี้พี่ชาลีช่วยได้ เชิญเลยค่ะพี่ค่ะ ใช่ครับ
ตอนนี้เวลาผ่านไปสองนาทียี่สิบวิแล้วนะคะ มาค่ะ นี่คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยนะ
เขาไม่ได้แค่โรยแบบว่าวัสดุในการปลูกอย่างเดียวนะคะ เขามีแบบว่าเกลี่ยให้มันเท่ากันอะไรแบบนี้ด้วย
อ่าเล็กพริกขี้หนูจริงโอ้โหพี่เชอรี่เขาปูเร็วมากอ่ะ
ขอบคุณพี่ชาลีมาณจุดนี้ค่ะ กำลังจะสี่นาทีนะคะ
เข้าไปค่ะใบมันแอบเหมือนต้นสตรอเบอรี่เหมือนกันเนาะ มันคล้ายๆมันมีความหยักๆแล้วก็แข็งๆนิดนึงอะ
ลากเลิกไปแล้วนะคะ อ้าวตอนนี้ผ่านไปเก้านาทีแล้วค่ะ
เก่งมากๆพี่ฟิล์มเก่งมากๆแต่ต้องเร็วอีกเก่งมากๆ ไม่กดดันเลยค่ะ
ขาเริ่มก้าวไม่ออก เหนื่อยค่ะ เหนื่อยไหมพี่ฟิล์มถามจริง
สิบเอ็ดนาทีผ่านไปแล้วค่ะ อีกสองอันเท่านั้น เฮ้ยสุดท้ายแล้วเสร็จยังเสร็จยัง
หยุดเวลา นี่ทำเวลาไปเท่าไหร่รู้ไหม เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดนาทีสามสิบวิต้องให้พี่ชาลีเนี่ยตรวจดูซะก่อน
เชิญค่ะพี่ชาลี เดินประดุจแคทวอล์กได้เลยค่ะ เชิญค่ะพี่ชาลี
ผ่านไหมคะพี่ชาลี เย้ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะสำหรับภารกิจต่อไป โอเคครับ ผ่านครับ
ถามเชฟกันก่อนดีกว่าว่าต่อไปนี้จะต้องทำอะไรนะคะ อ้าวมาแล้วเชฟค่ะ
ภารกิจแรกนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำเวลาไป สิบเอ็ด นาทีครึ่ง
ภารกิจต่อไปบอกมาได้เลยค่ะเชฟ โอเคครับและโจทย์ภารกิจต่อไปนะครับ
ที่คุณฟิล์มจะต้องทำนั่นก็คือการรูดใบจากกิ่งต้นมัลเบอรี่ให้หมดทั้งต้นนะครับ
เพื่อให้ต้นมัลเบอรี่ติดผล ต้องทำทั้งหมด สอง ต้นครับ
หากทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับ คุณจะได้วัตถุดิบหลักของเราไป
ซึ่งวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้นั่นก็คือเสาวรสครับ
ค่ะ เอออะโอเคแล้วเราต้องเดินทางไปที่ไหนคะเชฟ
คือฟาร์มลุงแดงนั่นเองครับ ฟาร์มลุงแดงขอบคุณค่ะ

ผ่านอันนี้ไปได้ลูดเสานิดเดียว

คุณพี่ชาลี ค่ะ ขอบคุณมากนะคะครับ ผมครับ

ฟาร์มลุง แดง เอาสวัสดี ค่ะสวัสดี ครับ สวัสดีครัสวัสดีค่ะ

นี่คือลุงแดงเหรอ สวัสดีค่ะลุงแดง

พ่อ แล้วคุณลูกนี่คือ ลุงอะไรคะ ชื่อเพชร

ก่อนอื่นเนี่ยมาถึงที่นี่ภารกิจเนี่ย
ที่คุณฟิล์มเนี่ยเขาจะต้องทำก็คือเห็นบอกว่า

ใช่ครับรูดใบหม่อนก็คือเหมือนกับว่าเราแต่งใบมัน

พอมันไม่มีใบนะครับแล้วเราลดน้ำมัน

ยอดออกมาใหม่มันก็มีดอกมาด้วย

ใช่ครับ พี่เพชรขาแล้วทีนี้การรูดเนี่ย
มันยากหรือเปล่าเพราะวันนี้เป็นภารกิจหลัก

รูดไม่ยากครับก็คือจับกิ่งไว้

พร้อมหนึ่งสองสามไปค่ะ

ผลิตภัณฑ์เขาเสียหายมากเลยอะ

ออกมาเร็วสิบห้านาทีนิด ๆ แล้วนะจ๊ะ
หมดยัง อีกกิ่งหนึ่ง

จะทำยังไงเนี่ย เฮ้ยพี่ฟิล์มพี่มีตัวช่วยเมื่อเช้านี่จำได้เปล่า เออใช่

บวก หนึ่งจุดสามศูนย์ เท่ากับว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะพี่ได้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยสิบแปดนาทีครึ่ง

ตายแล้วยอดอ่อนคุณเพชรยอดอ่อนพี่ขอโทษ
เหลืออีกสามสิบวินาทีเท่านั้นค่ะ
เร็วเร็ว
กระโดด กระโดด กระโดด
ย่าหมดยังหมด ยังห้า สี่ สาม

เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองต้นด้วยกัน เดี๋ยวเพราะฉะนั้นให้พี่เพชรไปตรวจงานก่อนว่าพี่ฟิล์มเนี่ยทำสำเร็จหรือเปล่า

แปลว่าภารกิจของพี่ฟิล์มสำเร็จ
เดี๋ยวเราเดินทางไปหาเชฟกันเลยดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ขอบคุณพี่เพชรด้วย
ขอบคุณนะคะจากฟาร์มลุงแดง ครับ ครับผม
เรียกได้ว่าได้ตัวช่วยเสริมมาต่อชีวิตไว้แท้เลยล่ะครับ
แต่ถึงกระนั้นก็ต้องขอชื่นชมคุณฟิล์มจริง ๆ ครับ
เพราะถึงแม้จะต้องเจอกับภารกิจที่ค่อนข้างหนัก
แต่เธอก็ทำออกมาได้ดีเกินคาด
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยสาวร่างเล็กคนนี้กันต่อ
ต่อห้ามพลาดล่ะครับ